ช่วงนี้ได้เวลาของครอบครัวบัวหลวงเช่นเคยนะคะ

ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์

ที่ ปีนี้รู้สึก

ปีที่แล้วนะปีที่แล้วบ้านเรานี่แรงแรงแรงปีนี้พอ บอกว่าน้ำจะเยอะก็เยอะจริงนะครับก็เลยทำให้เกิดการน้ำท่วม
ไปนะครับแต่ว่าเรื่องสภาวะแวดล้อมอากาศเนี่ยนะครับ
ก็ไม่ใช่ว่าเฉพาะบ้านเราบ้านเดียวนะครับต่างประเทศเองนะครับช่วงนี้ก็
ตั้งแต่ต้นปีมานี้พี่นิดครับดูเหมือนว่า
ตลาดหุ้นไทยก็ยังยืนอยู่ได้
แล้วก็บวกได้ตลอดเกือบทั้งสัปดาห์นะครับ
ในขณะที่ต่างชาติเองก็วางเม็ดเงิน
ก็คือมีการปรับโยกย้ายสินทรัพย์ต่าง
ก็คือปรากฏว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาต่างชาติเองก็ซื้อหุ้นไทยต่อเนื่อง

ช่วงนี้เศรษฐกิจโดยรวมบนโลกเรานี้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่นิดครับ
ก็ต้องบอกว่าหลังจากที่อเมริกาเริ่มมีบทบาท
จากเดิมที่ดูเหมือนจะปล่อยให้ทั่วโลกเล่นกันไป นะครับ
แล้วก็ตอนนี้หลังจากที่จะได้ประธานดีคนใหม่เข้ามาเนี่ย

อยากจะอัดฉีดอยากจะกระตุ้นนะครับ
ก็เลยทำให้โอ้โหตลาด ทุนตลาดเงินเนี่ยต้องปรับตัวนะ ต้องปรับ
รับกับสิ่งที่อาจจะมองในเชิงของที่เป็นภาพทางด้านบวก นะครับ
กับเศรษฐกิจของสหรัฐแล้วก็ของโลกเลยแหละ
แต่ว่าเมื่อวานเมื่อวันศุกร์นะครับตัวเลขการจ้างงานของอเมริกา
ถึงแม้ว่าออกมาต่ำกว่าคาดนะครับก็คือว่าตัว
ที่คาดว่าจะอยู่ประมาณสักดีขึ้นนะฮะก็อยู่ประมาณ สี่จุดเจ็ด ลงมานิดหน่อยนะครับก็แย่ลงมานิดหน่อยนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยค่าจ้างงานของสหรัฐอเมริกาอัตราค่าจ้างเนี่ยก็แพงขึ้นนะครับ อืมครับ
เดือนธันวา เนี่ยโดยสรุปแล้วก็คือว่าสูงกว่าปีก่อนประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เศษ นะครับอันนี้ก็แสดงถึงว่าตัวเลขเศรษฐกิจเองเนี่ยของฝั่งอเมริกาเองก็ดูเหมือนว่าก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ถูกไหมฮะใช่ อืม ถูกต้องครับ ก็
ตอนนี้ก็สัปดาห์นี้นะ นักลงทุนก็จะจับตา เมื่อกี้เราพูดถึงรายได้ อ่า นะครับรายได้ดีขึ้น ค่าจ้างแรงงานต่อชั่วโมงดีขึ้น ครับ อืม รายได้ อ่า อืม ดีขึ้น
จะดีขึ้นไหมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าต้องก็หนักใจแทนคนที่ทำการสำรวจนะ
เพราะ ว่าอะไรรู้ไหมเดี๋ยวนี้ เนี่ยยอดค้าปลีกเนี่ยในสหรัฐเนี่ย หลายแห่งถูกกระทบนะ ทำไมฮะ อ่า ครับ

คนเนี่ยหันไปซื้อไปขายสินค้าผ่านออนไลน์มากขึ้น
ช่องทางออนไลน์ไม่ได้มาเดินห้างแบบทั่วไปแล้ว
เราก็จะเห็นว่าโอ้ตอนนี้ถ้ามองกันไปเนี่ยห้างสรรพสินค้าที่เป็นเจ้าของแบรนด์ใหญ่ๆนะ
พวกนี้เนี่ยบอกว่าต้องปรับตัวขนาดใหญ่
แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยห้างสรรพสินค้าในสหรัฐเองเนี่ยก็ทยอยปิดสาขาแล้วนะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่บ้านเราเนี่ยต้องเตรียมตัวละ
ค้าปลีกบ้านเราตอนนี้เนี่ยดูฝั่งประเทศที่เจริญแล้วอย่างฝั่งอเมริกาเนี่ย
เดิมเนี่ยมีอะไรก็ไปซื้อห้าง
ตอนนี้เนี่ยมาออนไลน์
อย่างบ้านเราเนี่ยตอนนี้ถ้าเอาจริงว่าบ้านเราในเรื่องของออนไลน์เอง

ก็ยังน้อยนะเป็นหลักหมื่นล้านเอง
ฉะนั้นต้องบอกว่าเราเพิ่งเริ่มต้น
อเมริกาเนี่ยซื้อขายผ่านออนไลน์เนี่ยมาก่อนเราประมาณสิบกว่าปีแล้ว
นะครับฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือสิ่งหนึ่งละที่พฤติกรรมของผู้บริโภค กำลังเปลี่ยนแปลง อืม
ซึ่งโดยหลายอย่างบ้านเราเองก็พฤติกรรมการบริโภคก็ตามเขาเหมือนกัน

เขามาอย่างนี้เราก็ต้องเห็นและช่องทางว่าการค้าการขายต่อไปเนี่ยออนไลน์น่าจะมามากกว่า
อาจจะมีสัดส่วนที่ใกล้เคียงกับทางของค้าปลีกแบบแบบดั้งเดิม
แบบดั้งเดิมนะครับตอนนี้ก็สิ่งที่เป็นปัจจัยที่สนับสนุน ก็ต้องบอกว่ารัฐบาลก็สนับสนุนนะ
ใครก็สามารถที่จะเริ่มเข้าถึงในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้สามารถเปิดดูได้สามารถที่จะเข้าไปซื้อขายได้ อ่านะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนช่วย อืมครับ จะเป็น
ตัวเลขอื่นๆทางฝั่งอเมริกามีอะไรที่น่าสนใจมั้งครับ โอ้สัปดาห์นี้นี่จะมีสมาชิกของ เอฟ โอ เอ็ม ซี ธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกา ใช่นะครับก็จะมีหลายๆ

หลายคนเนี่ยนั่งทุนอยากฟังมาก

เงินเฟ้อจะขึ้นแรงไหมนะ นะครับ
ตรงนี้ก็จะเรียกว่ามีส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตลาดทุน
ใช่แล้วก็ตบท้ายวันศุกร์เนี่ยก็ประธานเฟสเอง

นะครับก็ลองฟังกันดูนะครับแน่นอนครับในส่วนของอเมริกาตอนนี้ตัวเลขค่อนข้างดีนะ
ตอนนี้มาดูของฝั่งจีนก็จะมีบ้างสัปดาห์นี้ก็จะประกาศในเรื่องของส่งออกนำเข้า
นะครับก็คาดว่าส่งออกของจีนเนี่ยตอนนี้ก็ยังหดตัวนะ

ใช่แล้วก็ยังจะยังหดตัวต่อ นะครับเพียงแต่ว่าตัวเลขเนี่ยจะหดตัวน้อยลงน้อยลงคล้ายกับบ้านเรา

บ้านเราเนี่ยแต่เดิมเนี่ยโอ้โหลงไปติดลบเนี่ยสิบกว่าเปอร์เซ็นต์

แล้วก็เริ่มเป็นติดลบน้อย
ปีนี้รัฐบาลเราก็คาดว่าจะโตนะ

ก็น่าจะยังทรงอยู่ได้นะ
ยังไม่ได้มีแรงขายอะไรเข้ามามากมายนะ
เรื่องที่คาดหวังการส่งออกของแต่ละประเทศเนี่ย
ดูเหมือนคาดหวังกันน้อยลง นะครับ เหมือน บ้านเราไม่ใช่ เฉพาะบ้านเรานะ จีนเองก็นั่นก็น้อยลงนะครับ คาดหวังส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยตัวขับเคลื่อนสองหลักก็คือ การบริโภคภายในประเทศกับ การใช้จ่ายของภาครัฐ ใช่ไหมฮะใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ อืม ใช่ใช่นะครับ อืม ใช่ ใช่ครับ นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนนี้รัฐบาลไทย

ทิศทางนี้แหละนะครับ
เราก็จะค่อยเห็นตัวเลขของบ้านเราน่าจะค่อยฟื้นตัวดีขึ้น
แล้วก็อย่าลืมนะครับจากนี้ไปสิบสองเดือนหรืออาจจะสิบห้าเดือน
เราก็กำลังก้าวไปสู่ในเรื่องของการเตรียมตัวการเลือกตั้ง นะ อืม
ครับอันนี้ก็แน่นอนครับตลาดหุ้นชอบ
นะครับเพราะว่าอะไรก็ตามที่เรากลับไปสู่ในเรื่องของรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ย
มุมมองของนักทุนต่างชาติ มุมมองของนักธุรกิจ
ก็จะค่อยรู้สึกว่าเออเราไปถูกทางแล้ว
ดีขึ้นนะครับก็ขอกลับไปที่ห้องส่งครับขอบคุณครับ
คุณคุณชัยพรแล้วก็คุณเสริมศักดิ์ด้วยนะคะ